การนี้เนี่ยนะตำรวจเขากำลังช่วยเหลือชาวบ้านอยู่ค่ะ
เพราะว่าชาวบ้านอะรถเสียแต่คุณรู้ไหมจังหวะนั้นเนี่ย
โอ้โหผู้หญิงคนนึงเมาเมาแล้วขี่รถมาถึงพุ่งเข้าชนเจ้าหน้าที่อะค่ะ
แล้วเดี๋ยวดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อยนะขนาดที่ว่าชนแล้วเนี่ยนะ
ตัวผู้หญิงคนนั้นยังไม่หยุดนะยังอยากจะกระดกยังอยากจะกรึ๊บอีกอะค่ะ
แล้วดูสิเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้เลย
ทางหัวหน้าจุดตรวจที่สพบ้านกร่ำนะคะโดนรถพ่วงข้างพุ่งชน
ตอนนั้นตำรวจกำลังปฏิบัติหน้าที่พร้อมกับอาสาตำรวจสามนาย
ช่วยกันซ่อมรถชาวบ้านคือรถชาวบ้านเขาเสียไง
ก็มีอาสาตำรวจอยู่คอยให้ความช่วยเหลือ
เส้นตรงนี้ค่ะทางตรงถนนสุขุมวิทย์ขาเข้าแกลง

ทีนี้ตอนที่ตำรวจเขามาช่วยชาวบ้านที่รถเสียนะ
เอากลวยน่ะมาวางแล้วนะ
แล้วก็เปิดไฟวับวาบวับวาบแจ้งเตือนสองคัน
แต่ว่ารถพ่วงข้างคนนี้นางสาวเบนจมาส
โอ้โหเธอมาแบบฝ่ากลัวยางฝ่าสัญญาณเตือน
ฝ่าทุกอย่างแล้วพุ่งมาชนร้อยตำรวจโท
สานิททิพย์ละมัยหัวหน้าจุดตรวจสองสลึง

เมื่อกี้เห็นใช่ไหมผ้าก๊อสพันหัวอยู่นะคะ
เพราะว่าหัวมีแผลเจาะแล้วแน่นหน้าอกด้วย

เธอเองก็ได้รับบาดเจ็บเหมือนกันที่ข้อพับขานะคะ
ตอนที่เจ้าหน้าที่ปฐมพยาบาลคนเจ็บอยู่
เนี่ยนะโอ้โหจุดตรงนั้นเนี่ยคุณผู้ชมก็กลายเป็นว่า
ระหว่างที่เจ้าหน้าที่เขากำลังปฐมพยาบาล
กลายเป็นว่ามีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะอะไรล่ะเพราะว่านางสาวเบนจมาศเนี่ย
เอื้อมไปหยิบขวดขวดเหล้า
เอามากระดกดื่มดูท่าทางเธอ

เห็นท่าทางยังโวยวายแล้วนี่ค่ะคือขวดที่เธอโยนทิ้ง
ทุกสายตาหันไปมองไงถามว่าเมาใช่ไหม
ดื่มใช่ไหม แล้วนางสาวเบนจมาศจะตอบว่าอะไร

ขี่รถมาแล้วเห็นคนไหมว่ายืนอยู่ข้างทางน่ะเห็นไหม

ฉันว่านะนักข่าวไม่น่าถามต่อแล้ว

ต่อให้จะบอกว่าอย่าถือคนบ้าอย่าว่าคนเมา
แต่เคสนี้ไม่ได้เพราะว่ามีคนเจ็บด้วย
นี่คุณรู้ไหมนักข่าวนะไปคุยกับร้อยตำรวจโทสานิททิพย์ละมัย
ที่เป็นคนเจ็บเนี่ยตำรวจบอกนะบอกว่าตอนนี้ออกจากโรงพยาบาลแล้ว
แต่ยังต้องเฝ้าระวังเพราะว่าอะไร
พอชนพุ่งชนไปก็ต้องระวังเรื่องอาการกระทบกระเทือนทางสมอง
ส่วนอาการบาดเจ็บอื่นภายนอกเนี่ยระบมค่ะระบมอยู่จากแรงอัดแรงกระแทก
แล้วที่รอดมาได้เนี่ยรอดมาได้ผมเชื่อนะเพราะปฏิหารหลวงปู่ทวดค่ะ
นี่ไงได้คุยกับทางรองสารวัตรแล้วเนี่ยนะคะต้องดูอาการหลังจากนี้
ถ้าเกิดว่ามีแบบอาเจียนมาอันนี้ต้องระวังต้องมาหาหมอต้องเอ็กซาเรย์
และนี่ค่ะที่โชว์ให้ดูนี่คือปฏิหารหลวงปู่ทวดให้กับนักข่าวดูนะคะ
แล้วนางสาวเบนจมาสฝั่งคนที่ขับรถมาแล้วก็มาพุ่งชน
เธอก็มีแผลถลอกที่ข้อพับขาซ้ายค่ะ
นอนอยู่เตียงข้างกันเลยโรงพยาบาลก็ให้กลับบ้านได้แล้วนะคุณ

ใช่ ไม่รู้ว่าตอนที่พักรักษาตัวอยู่คุยอะไรกันยังไงหรือเปล่านะคะ โอ้โห

พอกลับบ้านได้แล้วใช่ไหมยังไงก็ต้องเรียกมา
รับทราบข้อกล่าวหาภายหลังต่อไปด้วยนะคะ